สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่ อื ม สวัสดีครับ ข่าว ใส่ไข่สด ให้เยอะ อ่า นะฮะ อ้าววันนี้ ก็ คง วันศุกร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้หยุดพักผ่อนกันสองวันนะครับ ก็เชิญสามารถส่งข้อความเข้ามานะฮะผ่านทาง ไลน์ ของเรานะครับ วัน ศุกร์ละ ค่ะ
แฮชแท็กว่าข่าวใส่ไข่ หรือว่าจะดูเราแบบสดๆทางออนไลน์ก็ได้ ก็ได้นะฮะก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
ไปเรื่องแรกวันนี้ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับกรณีของน้องชมพู่ก็เรียกว่าหกสิบกว่าวันแล้ว นะฮะหกสิบหกวันมั้ง
ใช่หก สิบ หกค่ะ อืม หกสิบหกวันละนะฮะก็แน่นอนครับว่าคดีก็ยังไม่สามารถปิดได้ เพราะยังไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุของงานเสียชีวิตของน้องเนี่ยสรุปแล้วคืออะไรกันแน่ นะฮะในมุมของนิติเวชก็บอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย นะฮะทุกอย่างก็ดูปกติลักษณะเหอืม ค่ะ อืม อืม มือนกับน้องตายเอง อีกมุมหนึ่งในมุมอืม
ตำรวจเองก็คาดว่าน่าจะมีการสืบสวนสอบสวนต่อไป นะฮะในมุมของครอบครัวที่บ้านหรือแม้กระทั่งประชาชนส่วนใหญ่ก็มองเห็นต่างอีกมุมหนึ่งว่าน้องไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนเขาได้เอง นะครับล่าสุดก็มีการนำเสนอเรื่องราวของวัวว่าอาจจะไปกินเสื้อน้อง นะครอืม อืมับก็หลายคนก็เอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าผมเองก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอไปถามสัตวแพทย์หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ใน

ถ้าเป็นเรื่องช่วยคนนั่นแน่ ทางด้านแม่น้องชมพู่เขาก็เปิดเผยนะครับบอกว่าประเด็นที่ตำรวจจะพักคดีเนี่ย อืมมาแล้วนะ นั่นนี่ไง
ตนเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะพักคดีนานขนาดไหนเพราะตนเองเนี่ยนะครับก็กังวลเหมือนกัน
ถ้าพักนานคนร้ายเนี่ยมันจะลอยนวลได้หรือเปล่ากลัวว่าจะกลับมาทำร้ายพวกเขาอีกหรือเปล่า
แต่ถ้าต้องพักจริงก็อยากจะให้มาช่วยเหลือหน่อยนะฮะเพราะเป็นเพียงแค่ชาวบ้าน
คิดไม่ออกเหมือนกันว่าควรจะต้องทำอย่างไรทั้งนี้นะครับทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้มาคุยในเรื่องนี้กับตนเอง
เป็นแค่การนำเสนอของสื่อออกไปเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะพ่ออนามัยกับแม่สาวิตรีนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นกันวุ่นวายไปหมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวก็มีคนได้คือบางทีเนี่ยเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว
แต่พอสื่อไม่มีอะไรเล่นปุ๊บก็ไปหยิบไอ้เรื่องเก่าน่ะมาเล่นใหม่ แล้วก็ตีให้มันเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีก
คนก็อ่าเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ย บางทีการสัมภาษณ์ไปไปมามาเรื่อยๆมันก็มีอะไรแบบใหม่ๆผุดขึ้นมาเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
คืออะอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยนะฮะผมเองเนี่ยเอ่อกับเพจของอีจันคนที่ทำเพจคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ชื่อไม่บอกชื่อแล้วกันก็คุยกัน แล้วก็นั่งคุยกันสองคนนะตั้งสมมติฐานกันเรื่องของกางเกงน้องเนี่ยแหละว่า
เอ๊ะกางเกงของน้องเนี่ยมันไม่มีรอยของปัสสาวะแล้วก็คราบของอุจจาระเพราะเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่า
คุณหมอบอกมาว่าต้องเด็กเสียชีวิตในยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสามสิบหกชั่วโมงแสดงว่าเด็กเนี่ยต้องเดินหลงอยู่ประมาณสองวันกว่า
เพราะฉะนั้นเด็กสามขวบเนี่ยต้องฉี่แน่นอนถ้าอุจจาระเนี่ยเข้าใจได้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทานอะไรอาจจะไม่อึก็ได้
แต่ฉี่ต้องฉี่หรือน้องจะถอดกางเกงแล้วนั่งยองแล้วฉี่เองเหรอซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง
เด็กสามขวบสามขวบนี้มันเป็นไปได้น้อยน้อยน้อยมากเลยอะคือก็วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับแม่สาวิตรีก็ถามว่า
ธรรมดาเนี่ยชมพู่เขาฉี่เองหรือเปล่าเขาบอกว่า ไม่อะ คือคือ ต้องต้องต้อง เรียกให้ให้ให้ดูแลให้ให้ให้ถอดให้ ตอนนี้ ต้องช่วยดูแล อยู่
เคยมีถอดแต่ว่าก็ฉี่ราดก็มีอะไรอย่างเงี้ยเออเขายังทำไม่เป็นนะฮะ
ก็ผมก็เอาเรื่องนี้คุยกันกับทางเพจอีจันปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ เนี่ย ก็สื่อก็เอาไปคุยกัน
เป็นประเด็นขึ้นมาอีก เป็นประเด็นขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อผมเองอะหลังจากที่คุยกับทางอีจัน
ผมก็โทรไปคุยกับทางตำรวจด้วยเหมือนกันว่ามีการตรวจเจอไหมที่กางเกงเนี่ยเขาบอกไม่มี
ไปเจอคราบขาวๆที่กางเกงของน้องหลายคนก็มองเอ๊ะเป็นคราบอสุจิหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเป็นคราบคาร์โบไฮเดรต
อายการชื่อดังอย่างเช่นอาจารย์ปรเมศท่านก็ออกมาบอกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เรื่องของ
สาเหตุการตายของน้องเท่านั้นแหละ ยังหาไม่เจอนะครับ แต่มันยังหาจุดนั้นไม่เจอ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมากที่จะต้องมีการพักคดีนะครับและตำรวจเขาก็จะดำเนินของเขาไปในทางลับ
หรือในในเรื่องที่มันแบบไปเรื่อยอะนะฮะเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ย
บอกว่าบางคดีเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะยี่สิบกว่าปีปิดไม่ลงผ่านไปวันปีที่ยี่สิบหกปิดได้
ก็มีเหมือนกัน เออ อันนี้คือต่างประเทศนะ อาจจะต้องใช้ อืม
คือเรื่องแบบมีคนตายไปยี่สิบหกปีก่อนสืบหาฆาตกรไงไม่เจอทำไงไม่ ยี่สิบหกปีผ่านไป
ถึงปิดคดีได้เนี่ยก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นคดีที่เรียกว่า
โอ้โหมัน ไม่เคย เจอแบบเนี้ย นี่นี่ถ้า สมมุติ ถ้าสมมุติว่ามีคนที่จะเป็นฆาตกรนี่แสดงว่า
เขาต้องเก่งมากเลยนะ สามารถจะแบบ ว่า เออ ทำ อืม อืม ปิดเรื่องมันได้ เงียบแบบ
ได้ซับซ้อนแบบว่า จนแบบว่าหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลยอย่างชัดเจน
เก่งจริง น่าจะไป ทำหนัง นะฮะ รอติดตาม ต่อไป ว่าจะเป็นอย่างไรก็รอ ติดตามกันต่อไปนะหกสิบหกวันแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะดรธีรวัตรเตชาวิจิตรกงสุลใหญ่กิติมศักดิ์สาธารณรัฐเอสโตเนียประจำประเทศไทยค่ะ
นักการทูตเอสโตเนียเข้าเมืองไทยในฐานะนักการทูตเอสโตเนีย
ทั้งนี้ประเทศเอสโตเนียและสถานกงสุลใหญ่ของข้าพเจ้าไม่ทราบการเข้าออกประเทศไทย
ขณะเดียวกันศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ได้เปิดเผยโครงการชื่อ
ร่วมใจฝ่าโควิดจังหวัดระยองขึ้นมาค่ะ
ที่เขามีเป้าหมายขึ้นมาเลยเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดระยอง
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็เปิดเผยบอกว่าแผนการดังกล่าวเนี่ย
จะกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในจังหวัดระยองก็แบ่งด้วยกันเป็น ห้า ด้านนะคะ
การจัดประชุมและสัมมนาของหน่วยงานภาครัฐ
คือจะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเจ้าหน้าที่ภาครัฐและก็เอกชน
การจัดแข่งขันฟุตบอลของทีมในไทยลีก

การจัดกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในพื้นที่โดยจัดสถานที่กักโรคแบบวิลล่าควอรันทีน
ทั้งนี้ในเรื่องของการจัดแข่งขันฟุตบอลหรือว่าการจัดคอนเสิร์ตที่จะจัดตามโครงการเนี่ยนะคะ
ก็จะมีผู้เล่นหรือว่าผู้แสดงแล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้าชมและเข้าไปชมได้แบบสดด้วยรูปแบบใหม่
แต่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆว่าการไปรูปแบบใหม่ จะดูกันยังไงล่ะ จัดคอนเสิร์ตจะดูยังไงอะดู ฟุตบอลจะดูยังไงล่ะ อือ ฮึอืม เออ
อันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาก็ต้องติดตามต่อไปเขาก็พยายามจะไปฟื้นฟูเศรษฐกิจในจังหวัดระยองนั่นแหละค่ะตอนนี้
แต่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่ก็น่าสนใจเนาะ โดยภาค รัฐแล้วก็เอกชน ซึ่งมัน ก็ง่ายสุดเนี่ยนะมันก็ สามารถจะไปกันได้แหละ ใช่ เอกชน ก็ต้องช่วยกัน ใช่ อืม
เพราะว่าเห็นบอกว่ามีการตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้ออะไรเลย อาจจะต้องรอดูในช่วงสิบสี่วันนี้เนาะ
แล้วถ้าเกิด จากกองถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศจะยังไง ถ่ายภาพยนตร์ คือเขาหมายถึงว่าเข้าไปก็คือ
อันนี้จะเป็นสไตล์แบบวิลล่าควารันทีนค่ะก็อาจจะเป็นแบบที่เฉพาะของ
ไปหาที่แล้วก็ถ่ายกันอยู่ในนั้นได้อะไรอย่างนี้
เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจรกรรมที่เรียกได้ว่าครั้งมโหลานมากเลยทีเดียว
ในต่างประเทศเนี่ยเราเคยฟังเรื่องการจรกรรมภาพวาดนะ
ว่าของแวงโกะบ้างของอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นแบบว่า
ศิลปินที่มีชื่อเสียงนะแล้วก็ภาพก็หายไปในพิพิธภัณฑ์
แต่อันนี้ค่ะเป็นหนังสือบุตรโบราณ
คือหนังสือคอย เป็นหนังสือในลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ อ๋อนี่ แบบนี้นะ
ซึ่งก็เป็นเรียกได้ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ได้ออกมาเนี่ยฮะ
จัดการขอบินทบาทนะฮะคืนหนังสือบุตรสมุดข่อย
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าถูกโจรกรรมไป
โดยมีนายแพทย์บัญชาพงพานิชเป็นผู้ประสานงานในการที่จะช่วยเหลือและก็สนับสนุนด้านต่าง
ภายหลังที่มีการโจรกรรมจากศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
เอาไปขายในตลาดมืดจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งการขอบินทบาทครั้งนี้นี่นะคะ
ก็ขอคืนไม่มีการที่จะสืบสวนเอาผิดกับผู้ที่มีเจตนาดีในการที่จะนำมาคืนแผ่นดิน
เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่หายากมากแล้วนะคะในลักษณะแบบนี้แล้วเวลาไปไม่ได้ไปน้อยนะไปหลายเล่มมากเลยทีเดียว
เวลาเขาขโมยไปเนี่ยโดยหนังสือบุตรโบราณของนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยนะคะพระอภิธรรมคัมภีร์พระมาลัยนะฮะตำราศรีมากถานะฮะ
อย่างเงี้ยนะคะในลักษณะแบบนี้ซึ่งแต่ละฉบับเนี่ยมีอายุนับร้อย
หรือว่าหลายหลายร้อยปีกันเลยทีเดียว ทางด้านพระราชปริยัติเวทีเจ้าคณะจังหวัด
นครศรีธรรมราชนะฮะฝ่ายมหานิกายเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าการที่หนังสือหายไปจากราชภัฏ
คณะสงฆ์เนี่ยไม่ได้สนใจรายละเอียดนะแต่สนใจที่ผู้ครอบครองเนี่ย
ขอให้ตั้งสติว่าของเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่มันมีอยู่ในโลก
ของนครศรีธรรมราชที่หลงเหลืออยู่ พระครูเหมเจติยาภิบาลเนี่ย ค่ะ
พระสงฆ์ผู้ศึกษารวบรวมข้อมูลของหนังสือบุตรสมุดข่อยของนครศรีธรรมราช
เขากล่าวว่าได้ติดตามข้อมูลหลักฐานในสื่อออนไลน์
แล้วก็มาสืบข่าวต่ออย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะหนังสือพระมาลัยที่ประกาศขายในตลาดมืด

ก่อนที่จะเอามาเปรียบเทียบกับภาพข้อมูลเดิมเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็ได้ทำหนังสือยื่นไปทางราชพัฒน์

แต่ระยะเวลามันแบบว่าทอดยาวนานมาสามเดือนอย่างนี้
ก็เลยเกรงว่าหนังสือที่หายไปหลายเล่ม
จะส่งทอดต่อไปหลายมือ
พอนี้มันไปหลายมือมันก็จะสืบทอดตามกลับมาได้ยาก
จึงถือโอกาสขอบินทบาทคืนเถอะ

ซึ่งมันก็น่าเสียดายมากเลยนะคะ

ดร คณัฐฐานทองอธิบดีของ มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ก็ได้แจ้งว่าก็ติดราชการอยู่
ก็มีการประชุมอยู่ที่อำเภอขนอม
ก็ยังไม่สามารถที่จะได้ข้อมูลนี้มาได้

ผลปรากฏว่าล่าสุดค่ะ
พลตำรวจตีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า
หลังจากที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์
ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไปสืบสวนสอบสวนกันเลยทีเดียว
จนจับกลุ่มตัวบุคคลนี้นะคะ
ที่โพสต์ขายหนังสือบุตรโบราณ
นี่ไงคนที่เขาขโมยไปก็เอาไปโพสต์ขาย

ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเจาะออกหมายจับเพิ่มแล้วนะคะ
ฟันทงว่าต้องเป็นคนในที่เป็นคนก่อเหตุ

จริงมันขายได้ราคามากแต่ไม่สมควร
เพราะของนี้มันเป็นแบบสมบัติของชาตินึกออกไหม

งวดที่ผ่านมาบอกเลยมีคนดวงเฮงนะ
ถูกลอตเตอรี่ไปสิบห้าใบ
แต่เขาไม่เปิดเผยนะว่าเขาเป็นใคร

แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใคร อืม เดี๋ยวกลับมา สนับสนุนโดย Be Nice Love Me Peach Series.

อ่าไปอีกหนึ่งข่าวนะครับ
กรณีของคุณไม้ไมเคิลนะครับ
ก็คือเป็นนักแสดง ดาวร้าย
ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่ามีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่า ไปมีเรื่องมีราวกับเด็กปั๊มซึ่งเป็นผู้หญิง
นะครับคุณไม้เนี่ยก็เลยเงื้อมือแล้วก็ตบไปที่กก
หูนะฮะทำให้เด็กเนี่ยเซล้มลงไปเด็กเขาก็ไปตรวจร่างกาย
เขาบอกว่ามีเลือดออกซิบในหูของเขานะครับ
เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ก่อนนะฮะ อืม

นี่คือภาพที่ปั๊มน้ำมันนะฮะเป็นภาพกล้องวงจรปิด
คือคุณไม้ก็คือผู้ชายใส่เสื้อ สีดำ สีดำ
เนี่ยนะฮะแล้วก็เดินมาแบบนี้ แล้วมีการไปต่อว่าต่อขาน
มีการชี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ

เสร็จแล้วปรากฏว่าหญิงคนนี้ก็เนี่ยแหละฮะ

รู้สึกเข้ามากับภรรยาใช่ไหม ไม่รู้เขาเกิดเรื่องอะไรกันก่อนที่ปั๊ม
ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าคุณไม้เนี่ยเขามาเติมน้ำมันที่นี่นะฮะ
อันนี้จากไอ้มุมของเด็กก่อนนะมุมของเด็กก็มาเติมน้ำมันที่นี่
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเด็กเนี่ยก็เขาบอกเขายืนคุยกับพวกเพื่อนเขาอยู่
เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนราคาของราคาน้ำมันทีนี้ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีรถเข้ามาจอด
จนกระทั่งมีเสียงบีบแตรนะฮะเด็กก็เลยหันกลับมา
พอหันกลับมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของภรรยาแฟนคุณไม้เนี่ย
เขาก็เปิดหน้าต่างออกมาแล้วบอกว่ามัวแต่ยืนพูดคุยกันนะ
แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะสิไม่เห็นว่ารถหรือไงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็
เด็กก็เลย เดินไปเหมือนจะไปหยิบ ตัวที่วางหน้ารถ
ที่วางหน้ารถนะที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมป้ายนะฮะเสร็จปุ๊บเขาก็ตะโกนบอกว่า
เก้าห้าเต็มถัง เสร็จปุ๊บปรากฏว่าคุณไม้ก็เนี่ยแหละฮะเอา
ไม่ใช่เด็กปั๊มเนี่ยก็เอาไอ้ป้ายนั้นไปวางที่หน้ารถ
แต่วางแรงไปหน่อยคือเด็กก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกับแม่เหล็กอะ
มันหนักมันก็เลยวางกระแทกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนที่ปิดปิดไอ้ไอ้ ถังน้ำมันถังน้ำมัน

แล้วก็มาต่อว่าอันนี้ในมุมของเด็กนะที่เด็กพูดมานะ
แล้วพอหลังจากนั้นคุณไม้ก็ลงมือตบไป
นี่คือมุมของเด็กพูดมาแบบนี้นะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งคุณไม้เขาก็พูดมาบอก

ก็คือคุณไม้ก็บอกว่าเขาขับรถเข้ามานะฮะ
ในจุดที่เกิดเหตุก็คือที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
แล้วปรากฏว่าตอนที่ขับเข้ามาเนี่ย
ก็เด็กก็ยืนคุยกันอยู่มาจอดอยู่นานแล้วสักพักหนึ่งแล้ว

จนกระทั่งแฟนเขาเนี่ยเอื้อมไปกดบีบแต่ปิ้น
เด็กก็หันกลับมาเสร็จปุ๊บแฟนเขาก็บอกว่าเก้าห้า
เต็มถังบอกเนี่ยน้องดูหน่อยว่ามีลูกค้ามาอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็เดินมาแล้วก็เอาไอ้ที่วางวางหน้ารถเนี่ย
ที่เหมือนกับให้ให้ว่าจะเติมน้ำมันอะไรยังไงกระแทกไปที่หน้ารถเขาปั้ง
งงทิ้งแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรหลังจากนั้นเขาบอกว่าก็มีเด็กคนเดิมเนี่ย
ก็หยิบหัวจ่ายก็คือหัวที่เติมน้ำมันอะแล้วกระแทกไปที่ที่ตัวช่อง
ช่องไอ้เขาเรียกอะไรรูเติมน้ำมันของเขาอะกระแทกไปแรงปั้งนะครั้งที่สองนะฮะ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า ตัวภรรยาเองเขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้
เขาก็เลยเดินลงไปแล้วก็ไปพูดคุยกับทาง คัชเชียร์บอกว่า
ให้แคชเชียร์เนี่ยไปตามผู้จัดการมาหน่อยบอกเด็กคนนี้ไม่น่ารักนะ
เสร็จเขาก็ถามว่าทำไมถึงไม่น่ารักพี่มีอะไรเกิดขึ้นแคทเชียร์ก็ถามมีอะไรเกิดขึ้น
ภรรยาเขาบอกเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแคชเชียร์ก็ตะโกนบอก
บอกว่าให้เด็กเนี่ยขอโทษเขาซะขอโทษลูกค้าซะอะไรอย่างเงี้ย
เด็กเขาก็พอดีคุณไม้แกก็เดินลงมาพอดีแล้วเด็กเนี่ยพูดเข้ามาบอกว่า
กูไม่ขอโทษ แบบนี้ อ่า อ๋อ เขาพูดประโยคยังไง
กูไม่ขอโทษแล้วก็มีคำว่าพูดคำว่าสัตว์ออกไปขอโทษนะฮะพูดคำนี้ออกไป
คุณไม้แกก็เลยอ้าวทำไมพูดแบบนี้แกก็เลยบอกว่าแกเดินไปคุยก็พูดดี
บอกน้องคือน้องไม่พอใจพี่ผู้หญิงเขาน้องก็ไม่ควรมาลงกับรถพี่แล้วน้องไม่ควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ระหว่างที่พูดคุยอยู่ปรากฏว่าตัวเด็กเองเนี่ยก็เหมือนแบบยิ้มเยาะใส่
แกก็เลย ฟิวขาด แกก็เลยตบหน้าไปทีหนึ่งอันนี้คือมุมคุณไม้นะแต่ที่แน่ๆ เป็นผู้ชายก็ไม่ควรตบหน้าเด็กผู้หญิงอยู่แล้ว ถูกไหมฮะคือไอ้เรื่องแบบนี้เราก็ต้อง เคารพ อ่าเขาเรียกอะไรซึ่งกันและกันเหมือนกันเพราะน้องเป็นผู้หญิง ถูกไหมฮะเราเป็นผู้ชายบางทีก็อาจจะต้องถ้าจะรู้แก่โทสะคือ กวนสตริง อืม อืม ก็ต้องเก็บไปนิดหนึ่งเหมือนกัน นะฮะหรืออาจจะมอง อืม
ในมุมบวกไปเออน้องเขาอาจจะแบบ มีคืองานบริการอะเขาก็อาจต้องเจอแบบเติมน้ำมันมาแบบสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนน้องอาจจะแบบ หงุดหงิดหรืออารมณ์เสียเลยก็แล้วแต่เราก็เออแค่บอกเออน้องใจเย็นๆนะไม่มีอะไรก็คุยกันไปแต่นั่นคือมองในมุมบวกนะแต่ในมุมของคุณไมค์เขาก็บอกเขาฟิลขาด นะฮะแต่ในมุมของเด็กคนนี้น้องคนนี้น้องน้องเด็กปั๊มเขาก็บอกว่า เขาก็ไปตรวจร่างกายนะเขาบอกว่าเออเขาเองก็ไม่เขาก็รู้เขาก็ยอมรับในมุมที่เขา

โทษทุกคนครับผมเป็นคนของสังคม น่าที่จะเป็นตัวอย่าง
และเป็นแบบอย่างที่ที่ดีที่ถูกที่ควร
ไม่น่าจะทำแบบนี้ซึ่ง
ไม่น่ารักเลย

ในมุมของการ จะโกรธหรือจะอะไร
ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เหมือนกัน
เพราะว่าเราก็พูดจริงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตบเขา

หรืออายุน้อยกว่าเราก็คุยกันดีก็ได้
ถูกไหมฮะแต่ในเมื่อคุณไม้เขาก็ออกมา ขอโทษ
เขาบอกว่าเขาขอโทษจริงวันนี้เขาก็พูดกับผมนะ
เขาก็บอกว่าเขาก็กลับขอโทษสำหรับประชาชนที่
เห็นพฤติกรรมของเขาแบบนี้เขาบอกเขาก็ไม่สบายใจนะฮะ
แล้วสองเนี่ยขอโทษตัวเด็กด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วที่สำคัญที่สุดคุณไม้ก็พูดเองนะ
บอกว่าไอ้อารมณ์แบบนี้ไอ้การกระทำของเขาแบบนี้
ไม่ใช่ว่าน้องคนนี้จะเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะต่อให้เป็นผู้ชาย
เขาก็ไม่ควรจะทำอืมอันนี้คือคุณไม้บอกนะ
ซึ่งพอเขาทำไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกเขาเสียใจเหมือนกัน
กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็รีบมาแล้วก็มาขอโทษ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะเป็นข่าวขึ้นมา
เขาก็ติดต่อไปทางผู้จัดการของทางปั๊มน้ำมันแห่งนี้

แต่บังเอิญว่ายังไม่ทันจะมาเคลียร์กัน
มันเป็นข่าวขึ้นมาก่อนเพราะน้องเขาไปแจ้งความ
แล้วตำรวจเนี่ยก็ส่งเรื่องให้นักข่าว
แล้วข่าวมันก็เลยกระเด็นออกมาแบบนี้

พี่มันก็เอาตามตรงบางทีมันก็ต้องแบบอดทนนิดนึงเหมือนกัน
บางทีในหลายอย่างอาจจะไม่ได้อดทนมาก

แล้วก็แบบมีปฏิกิริยาแบบนี้กับลูกค้าก็ลำบากนะพี่

ใช่ เรื่องสำคัญ เอออย่าง สุดท้ายคือก็คือ

เป็นพนักงานแล้วก็แจ้งหัวหน้าเขาไป

หรือไม่ก็ทำเป็นตลกกบเกลือนไปเลย
โอเคน้องโทษทีนะอย่างงี้เออ

เอาที่บ้านเราเคยเป็นปั๊มน้ำมันจริงหนูก็ลงไปเติมเองได้
หนูอยู่ปั๊มมาตั้งแต่เด็กสมัยก่อนหนูก็ออกไปเติมน้ำมันช่วยเขาเติมน้ำมัน
ผมก็เติมผมก็เติมเองเหมือนกันบางทีนะก็ลงไปเติมเองเหมือนกันนะ
โอเคก็หนักนิดเบาหน่อยเนอะ
ก็เรื่องแบบนี้คนไทยด้วยกันก็ค่อยคุยกันนะฮะ
อย่าไปทำอะไรแบบนี้แล้วกันหรือมันจะเป็นประเด็นขึ้นมา
คนทำงานบริการก็มุมหนึ่งก็เข้าใจอาจจะเหนื่อยนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
คนที่เป็นลูกค้าเองก็อย่าใจร้อนไปทำร้ายเขา

เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องที่อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ
แหมมีคนดวงเฮงจริงในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ถูกไปแบบสิบห้าใบเก้าสิบล้านด้วยกัน
กลายเป็นแบบว่าเรื่องที่เขาพูดถึงกันหนามากเลยในโซเชียล
หลังจากที่แผงสลากินแบ่งรัฐบาลย่านสำโรงค่ะ
เขาเผยบอกว่ามีลูกค้าซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลจากร้านเขาเนี่ย
ไปสิบห้าใบถูกรางวัลที่หนึ่ง
จำนวนเก้าสิบล้านบาทค่ะ
โดยเพจเฟซบุ๊คแม่จำเนียนลอตเตอรี่ก็ได้โพสต์ว่างวดนี้
ร้านแม่จำเนียนสาขาสี่อยู่สำโรง
เข้าเก้าสิบล้านยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ต่อมาก็โพสต์ภาพสลากินแบ่งรัฐบาลชุด สิบห้า ใบ เก้าสิบ ล้านที่ถูกรางวัลเนี่ย
ผู้โชคดีในกรุงเทพแต่ไม่ขอเปิดเผยตัว
แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นบอกว่ายินดีด้วยจริงนะ
ชุดสิบห้าใบเก้าสิบล้าน
แอดมินกรี๊ดกันทั้งร้านเลยทีเดียว

หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเป็นจำนวนมากเลยอะ โอ้โห เก้าสิบล้าน อืม

แต่เขาไม่ไม่ได้เปิด

แล้วเก้าสิบล้านกี่ใบอะ

พี่แทงแต่หวยใต้ดินไง ทำไม

มีเรื่องสยองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีหนุ่มคนนึงนี่หายเงียบไปในป่ากันเลยทีเดียวนะคะ

คุณรู้ไหมมันเป็นภาพที่งูเหลือมเนี่ย
กำลังลัด ร่างผู้ชายคนนี้
ซึ่งตอนนี้เป็นศพไปแล้วด้วย

เนี่ยดูศพที่อยู่ตรงนั้นสิ

ก็กลายเป็นเหยื่อให้กับเจ้างูเหลือมเนี่ยนะลัดอยู่กลางป่านะ
ลึกเลยเนี่ยนะอยู่ที่นู่นเนี่ยนะฮะ

รายงานข่าวเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าชายคนนี้เนี่ยนะ

อ๋อเขาจะไปจับงูอยู่ แล้ว เออ นะ
เพื่อที่จะออกไปแบบว่าเนี่ยหาของป่าด้วย

ก็ไม่เห็นเขาเนี่ยกลับมาบ้านเลยนะ

จนกระทั่งเนี่ยนะทราบข้อมูล
โทษขอโทษพี่คนนี้เขาชื่อเพลิดตดเหรอ?
อ่าอ่านไม่ทัน
ได้เหรอหรือว่า เรื่อย คืออย่างนี้นะคะ เอ่อพอเข้าไปแจ้งตำรวจเสร็จเนี้ยชาวบ้านเนี่ยแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ได้ก็ถอยกลับไปได้ อ่าพี่อ่านไปก่อนเดี๋ยวดูให้
มันอยู่ในป่าลึกเลยแหละเดินเข้าไปดูกันดีกว่า
ผลปรากฏมาเดินเข้าไปก็เลยไปพบศพเนี่ยที่งูเหลือมเนี่ยยังรัด แน่นอยู่แบบ อืม
เงี้ย เออตำรวจจึงพากันนะช่วยนะเขี่ยดันให้ไอ้งูเหลือมเนี่ย
มันแบบคลายออกไปเนี่ยผลปรากฏว่าสำเร็จนะจ๊ะ
มันก็เอาคลายออกไปมันยังไม่ทันจะกระเดือบกระเดือบเข้าไปเลยอะ
อดกินเลยมันก็เลยคลายออกมาผลปรากฏว่าตำรวจเนี่ย
ที่มาดูแลคดีนี้เขาเปิดเผยว่าบนศพของผู้ตายเนี่ยนะ
ก็แบบว่าไม่พบไม่พบบาดแผลที่รุนแรงอย่างอื่นเลยนะ
แต่คาดว่าอาจจะเสียชีวิตเนี่ยนอกจากการที่แบบ
เขาต่อสู้กับงูด้วยเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาอาจจะจะจับงู
แล้วเกิดพลาดท่าเสียทีเนี่ยงูเนี่ยมันจังหวะเนี่ย
ที่มาลัดตัวเขาได้ไงก็เลยมีการต่อสู้กัน
อย่างนี้นะพอมันรัดเสร็จยิ่งสู้นะมันยิ่งแน่นนะ
เห็นเขาบอกนะยิ่งสู้ยิ่งแน่นนะผลปรากฏว่าก็ต้องเสียชีวิตไปนะคะ
นี่นี่นี่เพลิดตดเหรอใช่ป่ะ เขาชื่อเพลิดตดเหรอ
จริงจริงเหรอถามจริงจริง นั่นน่ะสิ อืม อะโอเค
สงสัยแล้ว เพลิด เพลินตด เพลิด เพลิดตด
เขา เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า พิมพ์ ผิดแหละ ดอเด็กอาจจะติดมาด้วย เป็นเพลิดเฉย
เหรออะโอเคอะ ข่าวคุณแหละ ก็สรุปแล้วคือคนนี้น่าจะสู้กับงู
แล้วก็ พลาดท่า โดนงูรัดเสียชีวิต นะฮะ อืม สู้กันพลาดท่า ถูก ต้อง คือ จริงๆจะไปจับงูนั่นแหละ อืมแล้วตอนนี้เนี่ยมันจับบางทีมันแหมไปตรงดึกๆกันเนาะ อืม จังหวะ ถูกต้อง อืม ผมเข้าไป ดูใน ยูทูบ บ่อยๆ เวลาที่เขาสู้กับงูอะ ของคนไทยด้วยนะคือ คุณอะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะเขาน่ากลัวไหม อืม
เขาก็ไปจับงูไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขาก็สาธิตให้ดูเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดงูมันรัดเราเนี่ยเราต้องทำยังไงเออเราต้องดึงยังไง
แต่บางทีงูมันเอาหางเนี้ยตะวัดมาตะวัดแล้วก็ล็อกเข้าไปอืม
คือล็อกเข้าไปเหมือนกับในตัวเองอะเหมือนผูกอะเออ เออ
แล้วอย่างเงี้ยจะเอาออกยาก อืม แต่เขาบอกว่าต้องค่อย อืมเออ
ใจเย็นมีสติอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งรัดมาเนาะ
มันก็คิดว่าสู้กับเขาเอาใหญ่เลยอย่างนี้ แต่ที่ที่มันรัดอย่างเงี้ย
มันสาเหตุเพราะว่ามันต้องการที่จะให้แบบว่าเหยื่อของมันเนี่ย
บดละเอียดนะมัน จะได้แบบ กลืนเข้าไปได้ใช่ไหม โอ้ย อืม ครับ
เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนึงเนี่ยชื่อธนวันแซ่ตันเขาลงข้อความมาบอกว่า
มันมีคลิปของเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนหนังสือ
ปรากฏ ไปโดนรถยนต์เนี่ยนะครับ คือขับเร็วอะ
แล้วน้ำโครนเนี่ยมันกระเด็นใส่น้องอ่าลองฟัง เสียงน้องหน่อย อืม
ช่วยสโลว์รถสักนิดไม่ใช่พอมีน้ำซึ่งผีพีก็เน้นขึ้นมาเลยเนี่ย เมื่อกี้เลยค่ะคือเต็มเต็มเข้าปาก
เชือกยันเม็ดอะพี่พิงแล้วนะฮะ อืมคือแบบ ดูสิเอ็นดู เออแต่นางก็ไม่โมโหนะ เขาก็ขำของเขาตัวเขาเปียกเละเทะ เปียกไปยังแม่ เออ นางก็ยังดูสิ
อารมณ์ดี น่ารักมาก แล้ว เสียงสำเนียง น่ารัก ไปเปลี่ยนชุด ใหม่

เขาเผยคลิปเหตุการณ์นักเรียนหญิงสองคนคุณผู้ชมครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะถนนตรงนี้นะครับ
ปรากฏไปถูกน้ำโครนบนถนนนี่มันกระเด็นใส่ชุดนักเรียน
โดยมีการระบุข้อความครับว่าไปโรงเรียนเหมือนไปประจนภัย
วอนพี่รถยนต์เนี่ยเอ็นดูพวกหนูหน่อย

ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
แล้วก็เห็นใจนักเรียนในคลิปนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ล่าสุดนะฮะนางสาวธนวัลแซ่ตันอายุสิบแปดปีครับ
เป็นนักเรียนชั้นมหกเป็นเจ้าของโพสต์นี้เปิดเผยว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนะฮะ
ขณะที่ตนเองแล้วก็เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากโรงเรียน
กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านโดยใช้เส้นทางสาราด่านสังกะอู้
ซึ่งถนนเส้นนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงก่อสร้างใหม่นะครับ
ประกอบกับช่วงเกิดเหตุนั้นมันมีฝนตก
ทำให้ถนนเป็นดินเลนด้วยนะครับ
ต้องขี่รถด้วยความระมัดระวังอย่างมาก
ระหว่างไปถึงช่วงหมู่บ้านเจ๊หรี
ก็ปรากฏว่ามีรถเก๋งเนี่ยขับแซงไปด้วยความเร็ว
ทำให้น้ำโครนบนพื้นถนนนั้นกระเด็นใส่
กระทั่งเสื้อผ้าชุดนักเรียนนั้นเลอะเทอะไปหมดนะฮะ

แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านบนเกาะ
ได้รับความเดือดร้อนมานานมากแล้ว

เพราะว่าอยากให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับ
ก็เห็นใจคนขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วย
อย่าใช้ความเร็วมากบนถนนที่กำลังก่อสร้าง
เพราะว่าจะทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนนะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบต่อนะครับ

เป็นถนนในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงจังหวัดกระบี่
เป็นโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นสาราด่านสังกะอู้นะฮะ
ระยะทางประมาณสักยี่สิบกิโลเมตร
ผ่านเส้นทางหลายหมู่บ้านทีเดียวครับ
ผ่านโรงพยาบาลเกาะลันตาแล้วก็โรงเรียนหลายแห่ง
โดยเริ่มสร้างมานานกว่าห้าเดือนแล้ว
ทั้งนี้นะครับชาวบ้านบนเกาะเนี่ย
ต้องใช้เส้นทาง ทั้งเส้นทางนี้นะครับ

บอกว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เนื่องจากมีการขุดลอกถนนเก่าออกทั้งหมดนะฮะ
ทำให้ช่วงแรงเนี่ยก็จะมีฝุ่นฟุ้งกระจาย
แต่พอช่วงหน้าฝนถนนกลายเป็นแบบนี้แหละฮะ
จึงฝากให้ผู้รับผิดชอบนั้นแก้ปัญหาให้หน่อยเถอะ
ด้วยการทำทางสัญจรชั่วคราวให้ชาวบ้านนั้น
ได้ใช้ในระยะทางก่อสร้าง
เพื่อจะเลี่ยงดินเลนบนพื้นผิวถนน

ไม่งั้นแหม่เด็กนักเรียนทุกวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะ
ชาวบ้านเขาบ่นมาเขาเดือดร้อนจริงนะครับ
แต่จริงนะมารยาทที่ดีเนี่ยอย่างเวลา
ขับรถเนี่ยนะถ้าสมมุติว่ามันมีน้ำขังอยู่นะต้องเบา
โรงเรียนเหมือนไปประจนภัยนี่คือจริงจริงแล้ว
ไม่ได้มีแค่ที่นี่นะผมเห็นหลายหลายที่แล้ว แน่นอน
นะครับบางทีเนี่ยโอ้โหแบบฝนตกลงมาก็ วิ่งบางทีนะ
บางคันเนี่ยเขาขี่ช้ามอเตอร์ไซค์ขี่ช้าคนยืนอยู่บนฟุตปาด
อันนี้ที่กรุงเทพนะพอฝนตกนะกูไม่รู้ว่ากูเจ้าถนน ใช่ฟ
ขับรถไปฝนตกก็พุ่งตะบึงไปน้ำมันก็กระเด็นใส่คนที่ยืนรอรถเมย์ก็มี
หรือว่าเขาไปหลบฝนอยู่ป้ายรถเมย์มอเตอร์ไซค์เคียงข้างก็โดนกระเด็นใส่
เออคืออย่างเงี้ยบ่อยมากเยอะมากคือฝนตกตกก็ขับช้าช้าหน่อยอืม
นะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นห่วงไม่ไม่ห่วงคนรอบข้างที่เขาอยู่ใช้รถใช้ถนนหรือว่า
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ห่วงคนที่บ้านด้วยเพราะว่าขับเร็วแบบนั้นเกิดไปเฉียวชนอะไรขึ้นมาแล้วที่บ้านคงจะเดือดร้อนด้วย

ขอแสดงความเสียใจกับทางคุณแองจี้ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วคุณยายเสียเนี่ยเมื่อวานเมื่อวัน
ดิวเดอะสตาร์เหรอ เออใช่ เจออีกแล้วเหรออะเดี๋ยวมา มันเจอบ่อยๆนะ เออ
สนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรมิสทีนใช้นิดเดียวฟันสะอาด
เป็นเรื่องดราม่ากันไม่หยุดทีเดียวนะคะสำหรับคุณแต้วแล้วก็ไฮโซไน
ทัวร์ลงหนักเพราะว่าภาพนี้ลองดูภาพก่อนว่าเป็นภาพไหนนะคะ
โอ้ยมีวันเกิดปะโถ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหรอเบเอาตายเหรอ birthday เธอเหรอว้า อ๋อเหรอ Happy พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เสาร์ไง เรา ขอบคุณครับ ใช่เดี๋ยวเรา ไปเจอกันขอบคุณครับขอบคุณครับ

ตอนไหนน่ะ นั่นใส่อะไรอยู่ นะอันนี้ตอนเล่นกับหม่อมน้อยฮะ
เรื่องเรื่องลูกธาตุ ตอนนั้นเล่นเป็นคุณมาโนธ สมัยนั้น เท่ระเบิดระเบ้อเลย
ตอนนั้นที่เล่นจะมีคุณฟลุ๊กเล่นเป็นในแก้ว
แล้วก็มีคุณอุ้มสิริยากรนะฮะเล่นเป็นนางเอก

ก็มีผมเล่นเป็นมาโน่คุณมาโน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แพลนอะไร บ้างยังพี่ หนุ่มแพลนอะไรบ้างยังครับขอบคุณมาก นะครับ

ฝากเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวขอกินอันหนึ่งก็ได้อะ

เอส แอนด์ พี ไหมคะ ขอบคุณ เอส แอนด์ พี ด้วยนะคะ

ครบรอบอีกปีหนึ่งแล้วไง ห้าสิบแล้วเหรอ
เมื่อวานนี้ก็พูดข่าวของพี่ต้นจักริดอยู่ไงแล้วเราพูดกันอยู่เขาเพิ่งบอกว่าเขาอายุกันตอนเนี้ยเท่ากันเป็นรุ่นเดียวกันอยู่เนี่ย
ยังดูหนุ่มยังดูหนุ่มพี่หนุ่มสบาย เออสบายอยู่แล้ว
โทมินดิช่วย นี่ช่วยอะไรนะทำให้เราดูเด็กได้ตลอดเวลา
นี่เห็นไหมเอาไหมไป
เรื่องดราม่าของคุณแต้วกับไฮโซไนก็ทัวร์ลงหนักเพราะภาพนี้ภาพนี้ลองดู
คือมันเป็นเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นมาอีกหลังจากที่เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็แชร์ภาพของคู่รักป้ายแดงคุณแต้ว กับไฮโซไน
ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าโลกจะเป็นสีชมพูหรือเปล่า
โดยทางเพจเนี่ยระบุแคปชั่นบอกว่ารักแม่ใครห้ามแกล้งแม่อยากให้แม่ move on แบบมีความสุข
แฮชแท็กบอกว่าพิมพ์ติ่งเจ้าแม่นาคีนะหลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเป็นจำนวนมากเลยซึ่งหลายคนเนี่ยก็ มีหลายความคิดเห็นนะเนาะ
อย่างบางคนก็บอกว่าคู่นี้น่ารัก ขณะที่อีกฝั่งก็มองว่าสงสารต้นแฟนเก่า
ทำไมอะ ทำไม อะ มันมันยังไงอะไม่เข้าใจอะ ก็มีคน สองกระแส ก็ก็
หมายถึงว่าเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วก็มาเปิดตัวแฟนใหม่ไวเหลือเกิน
ซึ่งแต้วก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดตัวนี่นะเขาก็ยังไม่ได้พูดนะถูกไหม
คุณแต้วก็ยังไม่ได้พูด มีแต่มดดำมาพูด ยังไม่ได้มีการพูด อืมนี่ไง
ยังไม่ได้ออกมาพูดชัดเจนว่าตกลงแล้วคือเขาคบอยู่กับใคร
ดังนั้นบางทีเราก็อาจจะตอบไม่ได้นะว่าโลกนี้เขาเป็นสีชมพูอยู่หรือเปล่า
ไม่หรอกแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่ามันก็มันเป็นเรื่องของเขา
เราไม่สามารถรู้ได้ไงว่าจริงเขากับคุณต้นเนี่ยอาจจะแยกย้ายกันมานานแล้ว
อาจจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่เขาไม่ได้ออกมาบอกใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นเอง คือถ้ามดดำไม่พูดทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไร

นะอย่าได้หายจากตรงนี้นะ มดดำบางทีก็เนอะ เนอะอะไรพี่ นะนะ
เนอร์ยังไงอะ ก็หอนบ่อยหลังๆนี่หลังๆนี่เจอมดดำไม่ทักไม่ค่อย
นี่พี่ตั๊กเขาถ่ายคลิปเอาไปฟ้องพี่มดดำอยู่นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ยกกล้องถ่าย คลิปอยู่นั่นน่ะ เออ มันเรื่อง จริงหลังๆนี่นะไปไหนมาไหนบางทีเจอเด็ก
บ้า เห่าหอน เห่าเห่าอย่างเดียว
แดนวรเวท เขาก็ไปกับแฟนสาวเขาก็ชื่อแพตตี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็แบบว่าได้ไปพักผ่อนตากอากาศนะฮะ ก็ อืม
อืมพาครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะคือครอบครัวของแดนกับครอบครัวของแพตตี้เนี่ย
ไปเที่ยวกันทางครอบครัวของแพตตี้ก็มีคุณแม่ไปด้วย
ล่องเรือกันไปนะอยู่กลางทะเลนี่แหละล่องไปล่องมาก็ไปแวะที่เกาะลิง
เดี๋ยวคุณไปดูพอไปแวะที่เกาะลิงเสร็จปั๊บ

ลิงได้ข่าวว่าลิงขึ้นมาบนเรือเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูดินี่ปั๊บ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
เก่งอะ เอามาซี่เอามาอีก

มากันเรื่อยๆเลยคุณ

ไม่เคยรู้แล้วว่าลิงว่ายน้ำเก่ง

ยาวในอะเกาะยาวในอะเกาะ

ลิงก็ว่ายน้ำนะไหว้เก่งมากด้วย

อีกหนึ่งเรื่อง Happy Birthday นะคะ

ยกเค้กมาร่วมฉลองวันเกิดกันด้วย ใช่ สิบหกป่ะ
เกิดไปแล้วค่ะเกิด แล้วรู้สึก จะสองสามวันก่อน ใช่ เกิดสิบหกหรือ สิบสามสิบ สิบ

อายุเท่ากันอะ อุ้ยตาย

แปดแล้วเกิดสิบหก อ่อนกว่าเขาว่างั้น
อ่อนกว่าเขาสองวัน จ้า เขาเรียก

เพิ่งโดนดราม่าถูกทักว่าหน้าตาดูตลกสำหรับคุณแพทย์นับประพา
แต่สาวแพทย์ก็ move on ค่ะอันนี้ move on no สน no care นะคะ
เดินหน้าใช้ชีวิตแบบแฮปปี้กับน้องเรสซิ่งแล้วก็หวานใจอย่างหนุ่มก๊อตด้วยกัน
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอันนี้ตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะของสาวแพท
ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดถึงที่บ้าน
และที่พิเศษสุดคือมีหวานใจนั่งข้างกายไม่ห่าง
แล้วก็ยังมีมอบช่อดอกไม้ช่อโตให้เธอในวันเกิดด้วย
นี่นี่แอบมาเซอร์ไพรส์
เค้กส้มนะเนี่ย อ่า แต่แต่คุณคุณแพทเนี่ยคือ เซอร์ไพรส์ นี่นี่
ดูแล้วจะรู้เลยนะว่าเขาเป็นคนที่ชอบ เอ่อคน feel แบบเนี้ย อืม
แบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะลุยลุยอะอืม
เขาจะแบบคือคือคือคือจะไม่ใช่คนแบบสำอางอะ อ่าอ่า
ใช่ใช่ ออกแนวแนวทรงทรงเนี้ย เนี่ยนะฮะ อุ้ยหวานแวว
แนวเด็กแว้นอะ นาง ชอบ อืม เขา จะชอบออกแนวประมาณอย่างนี้ อืม
ดูสายตาผู้ชายสิเธอดู เหมือนผู้ชายเธอเลยเนาะ เขาก็ล้าง
ทำตา เวลาตอนก็ขอ ทำตาอย่างนี้ดูถ้าดูสายตา ไม่มี
เธอดูสายตาของผู้ชายสิเธอดูดิ โอ้ยที่เขามองหวานเลย
หวาน อ่าก็โหนี่คนส่งให้ birthday ผมมาเยอะมากเลยนะ คุณพระ
ทั้งในทวิตเตอร์ด้วยแล้วก็ทางหน้าจอด้วยนะฮะ
ในมายไทยรัฐแล้วก็ในเฟซบุ๊กของของข่าวใส่ไข่ก็มีคนส่งมา
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอความสุขทุกอย่างที่อวยพรมา
กลับไปสู่ตัวคุณด้วย นะฮะของผมเกิดวันพรุ่งนี้ อืม ค่ะ
ล่าสุดนะฮะก็อีกแล้วนะครับคุณดิวบอกเจออีกแล้ว เจอที่ไหนรอบเนี้ย
อ่าจานบินลึกลับต่อหน้าสักขีพยานเลยเขาว่างั้นนะฮะ เขาบอกหลังเคยสร้างความฮือฮา
ชาวเน็ตนั้นได้พูดถึงอย่างมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ
ถ่ายติดวัตถุลึกลับลอยวิบวับวิบวับวิบวับอยู่บนท้องฟ้า นี่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ โห
สำเร็จอีกครั้ง ต่อหน้าสักขีพยานที่มากขึ้นสามลำบินผ่านแบบชัดเจน
แล้วก็อีกหนึ่งลำยิงแฟลชแล้วหายไป
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
ให้ภาพเล่าเรื่องบอกแล้วว่ามี
คุ้มค่าที่รอคอย
จ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองศูนย์ เดี๋ยวเลขอะไรอะ

ศูนย์สี่ห้าศูนย์ แล้วนั่นคือดำดำเหรอ

อันนี้เขาหมายถึงว่าเขาถ่ายวัตถุแปลกปลอมได้

บอกชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะฮะ
แล้วก็สอบถามเจ้าตัวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย

สถานที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีเห็นไหมล่ะ

ไอ้ไข่ลอยอยู่หรือเปล่า ทำไมต้องมีแบบว่า อ๋ออันนี้เป็นพี่คนหนึ่งถ่ายอ่า
แต่ว่าแบบเห็นเหมือนกันอะไร เออ แสดงแบบศักยภาพเนี่ย เนี่ยนะครับ
เอา พักกันก่อนช่วงหน้ากัปตันอเมริกาเตรียมส่งโล่ถึงหนูน้อยฮีโร่ ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกลับมาครับ

ที่ที่เนี่ยมันเป็นทาวน์เฮาส์นะ

ดูภาพนี้ใช่คุณแม่เขาหงุดหงิดเพราะเขาอยากดูภาพนี้
โอ้เหตุผล เรื่องของเรื่องเนี่ยนะและจะให้ดูแต่เฉพาะภาพทาวน์เฮาส์เฉยๆแค่นั้น
มันจะเสนอข่าวไปทำไม อ้าวคุณแม่ ใจเย็นเย็น
ก็บอกใจเย็นเย็นต้องค่อยทีละภาพทีละภาพ อืม
มันก็ต้องมาภาพนี้สิมันถึงจะแบบว่า ใจเย็น
เขาก็ต้องเกิดก่อนให้เห็นก่อนว่าอันนี้เป็นภาพที่นี่นะแล้วเปิดมาเนี่ย
ห้องนี้นะแต่คนก็ไปสะดุดตาที่ รูปนี้อ่า รูปนี้
ก็เดี๋ยวว่าจะไปเช่าซะหน่อย เพราะว่าเจ้าของ ดูฟิตมาก อื ม
ไปเช่าทาวน์เฮาส์แล้วแถมแถมเจ้าของอยู่ด้วย ได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหมล่ะนี่เห็นไหมล่ะ นี่คุณคิดดูสิเนี่ยราคาโอ้โหทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้
แล้วเหรอ เล่นถึงขนาดนี้เลย ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงเหรอไม่ไม่ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่แบบ เป็นกล้ามอย่างนี้เลยเหรอ ขนาดนี้
อ่า อุ้ยทำไมซีดทำไม คุณซีดทำไม ฮะ คุณอย่าซ ไม่คือ แบบว่า โหมันต้องใช้
ดแรงๆเดี๋ยวฟันหลุดติดคอเข้าไป บ้าเหรอของฉันฟันแท้เว้ย บิซี
เดี๋ยวฟันปุ๊บหลุด ไปเลยผมต้องมานั่ง คอยแบบปึ๊กปึ๊กเหมือนวันที่เขามาสอนให้พุ่งออกมาไม่จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวไปติดอยู่ที่ แต่จำได้ใช่ไหมจะช่วยฉันด้วยนะถ้าหล่นลงไป
ไม่คือแบบว่าคือโพสต์รูปให้เช่าทาวน์เฮาส์แล้วทำไมต้องแบบว่าถ่ายรูปตัวเอง
ลงแบบว่าถึงขนาดนี้ไม่เข้าใจ เขาอาจจะบอก เขาโชว์ไงเขาโชว์โชว์หุ่น
ไปดูนี้ดีกว่าอันนี้ ฮีโร่ของจริงเลย น่ารักแล้วเป็นเป็นเด็กที่แบบสุดยอดจริง ๆ เลยนะฮะ อืม
คือน้องบริดเจอร์นะบริดเจอร์วอลเกอร์อายุเก้าขวบ นะฮะ น้องคนนี้นะครับอยู่ที่รัฐไวโอมิงนะฮะ
เขาช่วยเหลือชีวิตน้องสาวแท้ๆของเขาวัยสี่ขวบด้วยการเอาตัวของเขาเองเนี่ยป้องกัน
หมาเนี่ยมันจะวิ่งมากัด น้องเขาแล้วเขาไม่ ยอม เขา เขา ช่วยน้อง เขา อืมเวอร์เลย ตายเลย ลูก เวอร์ไป หมด
นะฮะนี่แหละครับดูสิฮะปรากฏหมามันขย่ำหน้าเขาฮะต้องผ่าตัดแล้วก็เย็บเก้าสิบเข็ม
เขาบอกเลยว่า ยังไงถ้าเกิดว่าต้องทำอีกเขาก็จะทำ ในการปกป้องน้องสาวของเขาอืมน้องสาวเขา
เขารักน้องเขามากฮะวัยแค่เก้าขวบเองดูดิฮะเนี่ย บิเจอร์ฟื้นขึ้นมาบอกว่าหากมีใครในโลกนี้ต้องตายนะครับ
ขอเป็นผมแทน จนน้าสาวของบริดเจอร์เนี่ยได้ขอให้ชาวโซเชียลช่วยกันแชร์เรื่องนี้ไปยังเหล่า โอ้โห
ซุปเปอร์ฮีโร่ให้ช่วยส่งกำลังใจมาให้หลานของเขาหน่อย ปรากฏว่าคนดังในวงการบันเทิงนะฮะ
อย่างเช่นแอนแฮทเวย์ก็แชร์แล้วก็แท็กเรียกมาร์ค รัฟฟาโรนะฮะหรือว่าฮักจากอเวนเจอร์นะครับ แล้วก็ยังมีคริสเอแวนนะฮะ
ก็คือกัปตันอเมริกาเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับส่งคลิปให้กำลังใจบริเจอร์นะครับ
อย่างซาบซึ้งโดยคริสนั้นบอกว่าเฮ้ยบริเจอร์นี่กัปตันอเมริกานะสิ่งที่นาย ทำเนี่ย โหย
มันสุดยอดมากเลยนายคือฮีโร่นายกล้าหารมากนะน้องสาวของนายเนี่ยโชคดีจริง
ที่มีนายเป็นพี่ชายพ่อแม่ของน้องเนี่ยต้องภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ
ผมจะส่งโล่กัปตันอเมริกาที่กัปตันนั้นใช้จริงๆไปให้นายนะ
เพราะเธอนั้นสมควรได้รับมันขอให้นายเป็นคนกล้าหารแบบนี้ต่อไป
ขอให้หายเร็วๆนะบัดดี้อะฟังเสียงหน่อยฮะ Pal, you deserve it. This is a message for
จริงเป็นสุดยอด นะ แล้วก็ตัวน้องเองก็บอก
บอกว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดคนที่จะต้องตายไม่ใช่น้องเขา
ต้องเป็นตัวเขาเท่านั้นเพราะเขาจะปกป้องน้องเขา เออ แต่ว่าแน่นอนครับว่าเจ้าของสุนัขตัวนั้นเนี่ย นี่ ฮีโร่ตัว จริงอะ น่ารักมากนะ
ก็เข้ามาดูแลเยียวยาในการรักษาต่างๆนานานะครับแล้วก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันอยู่ อืม
ก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งคือเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะถึงมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นะครับเอ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็รักน้องจริงเนอะ
สิ เย็บไปเก้าสิบเข็มอะ โอ้โห ยอด จริงๆนะอะ อืม ดีจัง ไม่น้อย เลยนะ เก้าสิบเข็มฮะเก้าสิบ เข็มหมากัดหน้าซะพังหมด เออ
นะครับเอ้าแต่ว่าสมัยนี้เดี๋ยวยังไงหายแน่นอนซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะฮะสู้ๆครับ
เอาล่ะวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว Happy Birthday พี่หนุ่มล่วงหน้าอีก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ